ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องมีอะไรเด่นมีอะไรพิเศษแน่นอน
คือเราใช้สมุนไพรของพื้นบ้านเราที่เรามีอยู่

ยังยึดถือการทำแบบโบราณอยู่ไหม

เตี๋ยวน้ำใสแต่ว่าจะเหยาะซีอิ๊วหน่อยนิดหน่อย

กองทัพคนรักเส้นที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้วจ้า
วันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องเตรียมเมนูเส้นเด็ด
จัดหนักจัดเต็มให้คุณผู้ชมได้ฟินอีกเช่นเดิมแต่ก่อนจะออกเดินทางกันในวันนี้
ขอย้อนไปถึงเรื่องราวของสัปดาห์ที่แล้วที่คุณน็อตพาไปฟังเรื่องราวและความอร่อย
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในใช้วิภาวดีเจ้าเก่าแก่กว่า สี่สิบ ปี
ต่อด้วยบะหมี่ไข่ต้มยำที่ใช้ไข่แบบออนเซนและหนักทั้งเครื่องและรสชาติที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ต้มยำ
ปิดท้ายด้วยสปาเกตตี้ลาบทอดแซ่บหลายๆแบบอีสานแท้และสปาเกตตี้แซลมอนซอสเพสโต้
สัปดาห์นี้ค่ะขอมุ่งหน้าไปที่จังหวัดปราจีนบุรีเมืองที่เต็มไปด้วยผืนป่าและโบราณสถาน
ที่ถือเป็นมรดกโลกอีกกว่าสามแห่งเลยทีเดียวแต่การมาปราจีนบุรีของเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ก็คงต้องโฟกัสไปที่เมนูเส้นให้สมกับสุดยอดรายการก๋วยเตี๋ยวหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ที่จะพาไปอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปสมุนไพรไทยกว่า สิบสาม ชนิด

สืบทอดมาจากคุณแม่จากร้านก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรคุณต้อ
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวโบราณน้ำใสใส่ซีอิ๊วดำกับกากหมูขั้นเทพ
สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นมานานกว่าหกสิบปี
จากร้านก๋วยเตี๋ยวยายหลวยและปิดท้ายด้วยเมนูเส้นลูกครึ่งอารับอิตาเลียน
ในเมนูที่มีชื่อว่าสปาเกตตี้ซีฟู้ดสิบสามสลึงจากร้านสิบสามสลึง
ได้ยินแบบนี้ก็รีบโยนรีโมททิ้งแล้วนั่งติดหน้าจอได้เลยค่ะ
เพราะหนึ่งชั่วโมงเต็มต่อจากนี้ไปเมนูเส้นของเราจะสะกดจนทุกคน
ต้องไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยแล้วรีบกลับมาดูเลยล่ะค่ะ
และตอนนี้นักเล่าเส้นที่หล่อที่สุดในประเทศไทยก็พร้อมแล้ว
ออกเดินทางไปพร้อมกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
กับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
เมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดปลาจีนบุรีครับ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวัดเล็กนะครับ
แต่ที่นี่นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย
รวมถึงร้านเมนูเส้นให้คุณได้ค้นหาด้วยนะครับผม
แน่นอนครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
วันนี้นะครับไม่ว่าจะร้านอร่อยร้านเด็ดร้านดังหรือว่าร้านเก่าแก่เนี่ย
ถ้าถามคนปลาจีนบุรีทุกคนจะต้องร้องอ๋อ
ผมได้รวบรวมมาไว้คุณผู้ชมหนึ่งชั่วโมงเต็มนับจากนี้ไปครับ
อย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
แหมใจดีอย่างนี้นี่เอง
มีน่าล่ะแฟนๆรายการเขาถึงได้รักได้หลงคุณน็อตกันขนาดนี้
ออกเดินทางไปที่ร้านแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
นี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรคุณต้อเป็นเจ้าดังที่เปิดมานานกว่าสิบห้าปี
ร้านนี้เนี่ยเขาเด็ดที่น้ำซุปสมุนไพรที่กลมกล่อม
และหมูตุ๋นที่ทั้งเปื่อยทั้งนุ่มด้วยเทคนิคพิเศษของทางร้านเขานะคะ
เล่าเส้นเป็นเรื่องก็ต้องไม่พลาดขอบุกเข้าไปสืบสาวเรื่องราวกันสักหน่อยแล้วกันค่ะ

สวัสดีครับพี่ต้อนะครับเจ้าของร้านกุ้ยเตี๋ยวสมุนพลายขุนตอเลย

เปิดมาสิบห้าปีจะสิบหกปีแล้วค่ะ สิบห้า

จุดเริ่มต้นของการเปิดร้านมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
เออคือในช่วงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีปี สี่
พอดีเราก็ออกจากงานมา
ไม่รู้จะทำอะไรคุณแม่ก็บอกว่ามาอยู่บ้านเราดีกว่า
ก็เลยคิดมาทำก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ในสูตรสมุนไพร

แล้วพอดีได้สูตรก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรนี้มา

ร้าน แล้วก็เปิดมายาวนานถึงสิบห้าปีแล้ว
แน่นอนว่าไอ้เจ้าสูตรก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ต้องมีอะไรเด่นมีอะไรพิเศษแน่นอน
คือเราใช้สมุนไพรของพื้นบ้านเราที่เรามีอยู่

สูตรของของทางก๋วยเตี๋ยวเขา มันจะทำให้รสชาติมันจะกลมกล่อมแล้วมันจะนัวขึ้นกว่า ใช่ ใช่ มันมันช่วยอะไร มันจะนัวขึ้นกว่าเดิมเหรอนี่คือสูตรเขาได้มาเราทำตามทุกอย่างเลย ก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยก็ขึ้นอยู่กับน้ำซุปนี่แหละค่ะ คุณต้อนะคะ
เขาเลือกใช้สมุนไพรมากกว่า สิบสาม
ต่างกันยังไง และเราจะสามารถเลือกใช้ให้เหมาะสมกับเมนูที่จะทำได้ยังไงบ้าง มาฟังกันค่ะ เริ่มที่เต้าหู้ยี้สีแดงจัดว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่งนะคะ
ที่ได้จากเต้าหู้ขาวมากับเกลือ
แล้วเติมข้าวสีแดงลงไปหมักจนได้ที่
ซึ่งชาวจีนรับประทานกันมาหลายร้อยปีแล้วล่ะค่ะ
เพราะสัมผัสที่นุ่มและรสชาติที่ออกจะเค็ม
จึงสามารถนำไปทานกับข้าวสวยหรือข้าวต้มได้เลย
อีกทั้งยังนิยมรับประทานกันในช่วงเทศกาลต่าง
เทศกาลกินเจตรุษจีนศาสตร์จีนกันอีกด้วย
แต่ในปัจจุบันก็มีการนำมาปรุงอาหาร
เพราะจะช่วยทำให้รสชาติของเมนูนั้น
มีรสชาติเค็มและกลมกล่อมยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ

ซึ่งจะต้องทำให้แห้งและนำไปหมักกับเกลือตามระยะเวลาที่เหมาะสมค่ะ
ก็จะกลายเป็นเต้าเจียวสีน้ำตาลที่มีรสเค็ม
ไม่นิยมนำมารับประทานเป็นอาหารแต่จะใช้เป็นเครื่องปรุงในเมนูต่าง
โดยเฉพาะอาหารเจอาหารมังสวิรัตนั่นเองนะคะ
สรุปแล้วเนี่ยเต้าหู้ยีและเต้าเจียวก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งของชาวจีน

แต่เพราะส่วนผสมอื่นค่ะที่ต่างกันจึงทำให้เต้าหู้ยี้และเต้าเจียวมีกลิ่นสีและรสชาติที่ได้แตกต่างกัน
การนำไปใช้ก็แตกต่างกันออกไปอีกด้วย
ปรุงเส้นทั้งหลายทราบแบบนี้แล้วก็เลือกใช้เต้าหู้ยีและเต้าเจียวให้เหมาะสมกับเมนู
ก็จะได้รสชาติที่อร่อยลงตัวแน่นอน

ค่ะกี่ชั่วโมงถึงใช้งานได้ถ้าให้กระดูกเปื่อยก็ประมาณสามชั่วโมง
ครับทุกอย่างนี้ใส่พร้อมพร้อมกันแล้วก็ ใส่พร้อมกันเลยแล้วก็ตั้งน้ำเลย
พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสใส่เครื่องปรุง
ใส่พวกมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บ ใส่มะขามเปียก

มะขามเปียกรสชาติมันจะไม่เหมือนกับน้ำส้มอะไรนะคะมันจะนัวกว่า
คืออันนี้หมายความว่าตักน้ำปุ๊บใส่จานทานได้เลย

หมูตุ๋นนี่จะเป็นกระดูกอ่อนเราก็จะใส่พวกขิงขาเหมือนกัน

นี่จะเป็นกระดูกอ่อนที่เป็นเส้นเส้นนะคะที่เป็นทรงซี่โครง
อ่าแล้วเราก็เอามาใส่อันนี้ตุ๋น ค่ะแล้วตุ๋นก็คือตุ๋น
แล้วก็จะใส่เครื่องปรุงเหมือนกันใส่ขิงขาน้ำมะขามเปียกน้ำสมุนไพร เหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนเลย อ๋อ ถ้า เหมือนนี่เลย แล้วมันมีเทคนิคตรงไหนให้เนื้อมัน เปื่อยมัน
จริงเหรอ น้ำแข็ง ใส่ในหม้อเดือด มันก็ละลายไปหมดสิ ค่ะ น้ำแข็งน้ำแข็งก้อนๆเนี่ยค่ะ ค่ะ ละลายมันก็จะทำให้หมูเนี่ยมันนุ่มกว่ามันจะละลายในช่วงนั้นมันก็จะทำให้หมูเนี่ย

หมูตุ๋นที่คุณโต้พูดถึงก็คือ

ที่อ่อนที่สุดของหมูเป็นส่วนที่เหมาะสำหรับการตุ๋น
จะมีเนื้อติดกับกระดูกอ่อนทำให้ได้สัมผัสความรู้สึกกรึบค่ะ
และหลักสำคัญในการทำหมูตุ๋นก็คือต้องไม่ใช้ไฟแรง
เพราะจะทำให้หมูกระด้างต้องค่อยเคี่ยวไปเรื่อยนะคะ

เพราะแบบนี้นี่แหละคุณต้อจึงเลือกใช้เตาถ่านเพื่อให้อุณหภูมิคงที่ในการตุ๋นยังไงล่ะคะ
และใช้เวลาตุ๋นเกือบสามชั่วโมงอีกด้วยนะคะเนี่ย

เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยค่ะเพียงแต่ไม่มีเต้าหู้ยี้กับเต้าเจี้ยว

อันนี้มันเป็นเป็นเนื้อนะคะเพราะกลิ่นจะนั่นเราก็จะใช้แค่สมุนไพร
เหมือนเขามีกลิ่นของเขาอยู่แล้วใช่ไหม

ใช่แล้วเราก็เอาเนื้อที่เราจะต้มทำเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นใส่ลงไปในหม้อ

ใส่เข้าไปเลย ก็คือตุ๋นไป เรื่อยๆตรงนี้ เลย ค่ะน่องลาย ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็คือเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นเราใส่ในนี้ก็ตุ๋นมันไปเรื่อย
น้ำซุปมันก็จะหวานขึ้น

เราจะมีเส้นหมี่เส้นเล็กของที่นี่เราจะใช้เป็นเส้นผัดไทยคือเส้นใหญ่หน่อย
เออมันจะไม่ใช่เส้นเล็กทั่วไปมันทำไมเราถึงเลือกใช้เส้นนี้
เพราะเส้นเล็กที่ใช้นะคะมันลวกแล้วมันคือ

อันนี้ก็แปลกนะใช้เส้นแบบนี้นะ

ค่ะแล้วก็มีเส้นใหญ่เส้นบะหมี่แล้วก็มีวุ้นเส้น

มีลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นหมูมีเหมือนกันหมด

โอเคถ้างั้นเดี๋ยวลองชิมดูดีกว่านะฮะ
วันนี้จะลองเป็นหมูตุ๋นแล้วกัน

เคค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวไปรอข้างนอกนะจ๊ะ
เห็นหน้าตาของน้ำซุปสมุนไพรไทยและหมูตุ๋นของคุณน็อตแล้ว
ก็อยากจะทะลุจอเข้าไปชิมแล้วล่ะค่ะ
แต่ก่อนจะชิมรสชาติการขอพักสักครู่นะ
เดี๋ยวกลับมาชิมพร้อมกันช่วงหน้าจ้า